จ้ามาแล้วนะคะเลขมาลอยมาเลยพร้อมกับคุณแจ๊กกะลีน หรอ
เออนะคะคุณแจ๊กกะลีนค่ะพร้อมอยู่แล้วนะคะที่บ้านคุณเก่งทัชยะ
อย่างที่บอกไปค่ะวันนี้เขามีการบวงสวงการย้ายดาวพฤหัสนะคะ
อาจจะแบบโชคดีกับนักเสี่ยงโชคก็ได้นะคะใครเนี่ยตาดีก็ได้ไปเนาะนะคะ
เอาว่าเราเอาบุญมาฝากเอาเรื่องราวดีมาฝากนะบรรยากาศจะเป็นยังไง
ตามพี่แจ๊กกะรีนไปที่บ้านของคุณเก่งทัชยะเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะสาวๆ ตอนนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนอยู่ที่บ้านของน้องเก่งทัชยะ

วันนี้มีพิธีบวงสวงใหญ่นะคะเปิดโภคทรัพย์ทำให้รวยปังเฮง
แม่มันช่างตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนลอตเตอรี่ออกพอดีนะคะ

เลิกจริงเก้าโมงเก้านาทีครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่ค่ะเป็นไงบ้างคะโอ้โหของคุณผู้ชมค่ะ
ด้านหน้าของขลังมากันเพียบ ก็มีพานไหว้ครูครับ
จริงตอนแรกไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันครับ อันนี้เล็กแล้ว
เรียกแล้ว แต่ว่าแซวเล่นจริงเป็นเป็นบวงสวงใหญ่ครับ
แล้วก็แต่ที่คิดว่าใหญ่เนี่ยไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าก็ทำครั้งแรกอะเนาะ
เขาก็มากันแล้วก็ก็เต็มพิธีเลยเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ตอน
ตอนที่เราก่อนหน้านี้แป๊บนึงเราเอาพญานาคขึ้นฝนก็ตกแล้วก็สักพักหนึ่งอาจารย์บอกว่า
ฝนจะหยุดก็หยุดจริงจริงใช่ซึ่งอาจารย์ที่มาทำพิธีให้วันนี้เป็นอาจารย์
ชื่ออาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาครับ ใช่ค่ะ ครับผม เดี๋ยวตามเข้ามาข้างในนะคะ
นี่ด้านหลังโอ้โหพ่อพญานาค โอ้โห ใหญ่มากเออ เป็นแบบนี้คะ ใบสีใหญ่มากครับ ใบ เอ่อ
เป็น คือจริงแล้วมันเหมือนเปิดโภคทรัพย์
ดังนั้นต้องใช้อะไรที่แบบใหญ่โตเลยเป็นปางองค์ใหญ่เลยเป็นบายสีก็เป็นใหญ่
ใหญ่เลยอะไรเงี้ย เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เก่งก็ไปไหว้ดาวพฤหัสมา
ก่อน ใช่ครับ เปลี่ยนดวงอะเนาะ เปลี่ยนดวงดาวพฤหัสย้ายเข้า
ดวงชะตาเก่งครับก็เลยก็เลยไปไหว้ดาวพฤหัส
ครับผม นี่ก็คือเครื่องของเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่พ่อเท้าพ่อแก่นะคะครับผมคือจากบอกว่าบ้านน้องเก่งเนี่ยมีคนมาส่องเลขเด็ดตลอดเลย
ใช่ครับบ้านหลังนี้เนาะครับผมค่ะและนี่กำลังกำลังยกบายสี
นี่ครับอาจารย์หนุ่มครับอาจารย์หนุ่มเชิญทางนี้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา หมอดูเทวดาครับ คือหนุ่มจริงนะคะอะยกก่อนนะคะ ครับ
อาจารย์ขยบมานี้เลยก็ได้นะคะ ค่ะเราก็เป็นรายงานสดตอนนี้เลยนะคะค่ะ
อาจารย์ว่าบอกว่าเมื่อคืนพญานาคมาใช่ไหมครับ ครับในช่วงประมาณตีหนึ่งสี่เก้านาทีนะครับ
ก็จะมีฝนโปรยปลายนะครับเพราะว่าพญานาคนี่มาจากสุพรรณเลย
นี่จริงป่ะคะเนี่ย ก็คืออย่างนี้ครับคนที่ทำบายสีพญานาคเก้าเซียนนะครับ
ก็อ่ามาจากสุพรรณบุรีครับก็เมื่อมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยครับ
ฝนก็จะโปรยปลายสังเกตง่ายครับเมื่อตะกี้ยกองค์พญานาคครับ
ฝนโปรย ทุกคนจะตกใจว่าฝนจะตกนะ ค่ะ คือเมื่อกี้หนูตกใจมากเพราะรายงานสดอยู่เรา
กลัวแบบฝนมันจะตก ค่ะ เชื่อว่าถ้าท่านมานี้คือจะต้องมาเล่นน้ำก่อน อาจารย์บอกขอเวลาหนึ่งนาทีฝนหยุด ตามที่บอก
ถูกครับก็จะทำให้อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยนะครับในพิธีของวันนี้ก็คือพิธีการศักระบูชา
ก็จะเปิดนะครับก็เรียกว่าเปิดโภคทรัพย์ทำให้เฮงดังปังรวยแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกครับครับ
ใช่ครับแล้วอาจารย์หนุ่มอยากบอกอะไรแฟนบันเทิงไทยรัฐบ้างไหมคะ
วันนี้หลายคนก็ลุ้นจ้องอยู่เนี่ยค่ะ
ครับสำหรับ แฟนข่าวบันเทิงไทยรัฐทุกคนเลยนะครับ
อาจารย์ก็ขออ้างคุณพระรัตนไตยคุณเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
คุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่อาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา
ได้ประสิทธิ์ประสาทพระพรจยมงคลขอให้ทุกท่าน
ได้อยู่เย็นเป็นสุขตำมาค้าขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี
อยู่อย่างสุขและปลอดภัยจนสาบเท่าเข้าสู่นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุคุณผู้ชมดูบันเทิงไทยรัฐตอนเช้าเรา
เห็งได้ปังแน่นอนขอปิดท้ายนิดนึงนะคะนี่ทางฝั่งตรงนี้นะคะโอ้โห

ครับผมอันนี้เป็นยัน เป็นพระอาจารย์มามาเขียนให้ครับตอนเปิดออฟฟิศครับ
ลองดูแล้วกันครับนี่เป็นตัวเลข
เดี๋ยวน้องเก่งต้องเตรียมตัวแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราติดตามกับบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นนะคะขอให้เฮงปังรวย
รางวัลที่หนึ่งกันไปเลยทุกคนนะคะลาสาวด้วยสวัสดีค่ะ
อะไรก็แล้วแต่นะคะถือว่าเป็นงานบุญละกันนะคะทำเรื่องดีร่วมกันละกัน
ตัวเลขก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

หกสามสอง ค่ะวันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้ว